ซึ่งต้องบอกเลยว่าบรรยากาศวันเด็กแห่งชาติปีนี้คึกคักมาก
เพราะว่าก่อนหน้านี้โควิดสิบเก้าระบาดหนัก

โอ้โหปีนี้คึกคักจริงโดยเฉพาะเพลงประจำวันเด็ก
เหมือนเป็นเพลงชาติของแก๊งฟันน้ำนมเลยเนอะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองไปดูบรรยากาศกันนิดนึงค่ะ
โอ้โห น้องคิงเป็นยังไง คุณผู้ชมคะเป็นยังไง

ได้เลยพี่เพราะว่าวัยเราพอดีวัยรุ่นฟันน้ำนม
ฟันปลอมหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย

โอ้โหเต็มความจุอัธจันทร์หกพันคน
ช่วยกันร้องเพลงทรงอย่างแบด
ร้องกันได้ทุกคนสนุกสนานมาก
นอกจากจะร่วมร้องเพลงไปกับน้องฮายน้องเซนใช่ไหมคะ
ตื่นเต้นกับเจ้าโลมาด้านหลังด้วย

คือเหมือนกับเขาสนุกไปกับเพลงด้วยใช่ไหม

โอ้โห แล้วขึ้นมาถูกจังหวะท่อนฮุกพอดีนะฮะ

สนุกสุดคุ้มค่าการรอคอย
คือคุณบอมอภิวัตินักข่าวของเราลงพื้นที่ไปติดตามบรรยากาศนะคะ
เด็กแทบไม่ต้องไปดูสัตว์อะไรกันเลย
รอหัวหน้าแก๊งรอทรงอย่างแบดกันค่ะ
น้องซานต้าอายุสิบเอ็ดคัวบอกว่าตั้งใจมาหาหัวหน้าแก๊งพี่ฮายพี่เซน

นี่เดี๋ยวลองฟังเสียงน้องดูหน่อยนะคะ

วันนี้ตั้งใจจะมาดูพี่เขาเลย ครับ
ทำไมถึงชอบเพลงพี่เขาอะครับ?
มันฟังแล้วดูสนุกดีครับ
แล้วก็ชอบฟังเพลงล็อกแบบเสียงดัง

เข้าหูเราเลย ครับ เข้าถูกใจวัยรุ่น
คือเด็กเนี่ยวันนี้ตั้งใจที่จะมาดูหรือมาชมอะไรแบบนี้
ล้านวิว เชื่อว่าลูกหลานจากครอบครัวนี้ ปั่นวิวไป ครับ
เกือบครึ่ง เพราะดูหลายรอบมากส่วนวันนี้ก็ไปรอเข้าคิวกัน โอ้ยี่สิบห้าล้านเลยเหรอ
ตั้งแต่เช้าค่ะ อ๋อตั้งแต่เก้าโมงครึ่งค่ะ ใช่ค่ะแต่เก้าโมงครึ่ง คือเด็กๆเนี่ยวันนี้ตั้งใจที่จะมาดูมาหรือมาชมอะไรไป ใช่จริงๆมาชมาดูหัวหน้าเขา ก็ เลยมารอดูอย่างอื่นด้วยแล้วก็เนี่ยรอเข้าแถวอะค่ะ ใช่ หัวหน้าแก๊งฟัน น้ำนม ครับ อืม น้องเด็กๆนี่มีความ
ใช่ค่ะชอบมากก็ร้องที่บ้านทุกวัน

พอเริ่มแสดงเด็กผู้ปกครองไม่ผิดหวังจริง
ท่อนฮุกของเพลงนี้ทุกคนร้องกันได้แบบพร้อมเพลียง
ท่อนอื่นร้องได้ไม่ได้ไม่เป็นไร
แต่โยกกันมันมากมันจริงจริงทีนี้ค่ะ
หลังจากแสดงเสร็จนะคะ น้องไฮน้องเซนหัวหน้าแก๊งนะคะ หัวหน้าแก๊งเขาก็บอกว่าที่เลือกไปร้องเพลงที่ส ฮะ
เห็นคลิปเด็กร้องเพลงเขาที่นี่เป็นที่แรก

อยากจะมาแสดงที่นี่อยากจะให้เด็กได้ชม
ไม่คิดเลยว่าเพลงนี้จะเป็นกระแส

ก็คือผู้ปกครอง คุณพ่อคุณใช่ครับ

ก็อยากให้ทำในสิ่งที่รักให้เต็มที่

มันจะ ส่งผลดีกับเรา

พื้นที่จัดแสดงโลมาด้านในเต็ม

โอ้โหน้องที่อยู่ด้านนอก
ดีใจกันมากเดี๋ยวดูบรรยากาศกันหน่อยนะคะ
ยังแบดแซดยังบอยเธอไม่เห็นกูใช่แบดบอย ยังแบดแซดยังบอย ไม่รักเธอต้องจงบอย แบดบอยแบดบอย ยังแบดแซดยังบอย
ไว้ไฮอาลูกคืน

แต่บางท่อนคือจำได้แม่นก็จะตะโกนเสียงดังหน่อย

นี่ฟันน้ำนมยังไม่ขึ้นเต็มที่เลยนะฮะ

จัดงานที่นี่ครับพิพิธภัณฑ์สิรินทร

ไดโนเสาร์ทรงอย่างแบด

ไดโนเสาร์บางตัวนอกจากเต้นบนเวทีแล้ว

นี่ดูจังหวะนี้หน่อยฮะ
พอจะสู้กับน้องคนเมื่อกี้ได้ไหมครับ เป็นห่วงกลัวจะร่วงลงมา
อารมณ์ของไดโนเสาร์ตัวนี้นี่คือสุดยอดจริง

พ่อแม่ผู้ปกครองยืนยิ้มมีความสุขอยู่ข้างล่างนะครับ

ไปกันต่อครับที่โรงเรียนวัดเนินกระปรอกครับ

ดูฮะเด็กเหมือนเดิม

กระโดดกันสนุกกันเต็มที่เลย
เพลงนี้ขึ้นเมื่อไหร่ใครอยู่ไกลเวทีต้องมาเกาะหน้าเวที
นี่จังหวะวาร์คเขาจะต้องมีโน้มตัวลง
ยาอมแก้เจ็บคอต้องเข้าแล้วนะฮะ

เอาไปอีกสักหนึ่งที่ก็แล้วกันนะครับ

เพลงของพี่ก๊อตจักรพันธ์รักข้ามคลอง
อันนี้พวกเราทันเราทันในวัยของพวกเรา
เด็กมานุ่งผ้าถุงกันแล้วก็เต้นครับ
โรงเรียนบ้านทุ่งสแกงที่เมืองปาน

นุ่งกระโจมอกเต้นไปดึงผ้าถุงไป
แต่บางครั้งผ้าถุงมันไม่ค่อยไปตามมือของน้องนะฮะ

นี่ต้องดึงขึ้นเป็นยางยืด
โชว์ครับวันเด็กฮะนึกถึงตอนสมัยเด็กเลยนะครับ
บรรดาคุณพ่อคุณแม่ก็ถ่ายคลิปเอาไว้
ครั้งหนึ่งในชีวิตนะหนูนะ
ไปกันต่อครับนี่ฮะมีรถถังมาตั้งครับ
นี่ที่จันทบุรีสนามบินท่าใหม่ครับ
ทหารเรือนำยุทธโปรกรณ์กำลังพลมาจัดแสดง
เด็กผู้หญิงเด็กผู้ชายขึ้นไปนั่งบนรถ
ปีนลงไปในรถถังพี่ทหารก็มาคอยดูแล
แล้วก็ให้คำแนะนำบางคนแต่งชุดลายพรางมาเลยนะครับเนี่ย
แล้วรถก่อนจะเข้าถึงงานติดยาวเป็นกิโลครับ
พี่มิ้วคุณผู้ชมนี่คือที่จันทบุรี
ขยับต่อผมพาไปเชียงใหม่บ้าง
เชียงใหม่ฮะงานวันเด็กที่กองบินสี่หนึ่ง
ไปดูบินผ่านผลโชว์อาวุธยุทธโปรกรณ์
แล้วมีการแสดงของหมาแสนรู้ด้วยนะครับ
ดมกลิ่นจับคนร้ายดมกลิ่นยาเสพติดเนี่ย
ลองจับปืนด้วยเด็กตื่นเต้นกันมากเลย
นี่คือที่เชียงใหม่ ไปต่ออีสานอุตรดิตถ์ครับ ค่ะ
ตำรวจสพเมืองอุตรดิตถ์ครับ
ใส่ชุดเป็นซูเปอร์ฮีโร่ ครับวันนี้ โอ้ โหมากันครบเลยค่ะซูเปอร์ฮีโร่
ถอดดาวบนบ่าถอดชุดสีกากีครับ

นี่ครับถ่ายภาพกับเด็กยิ้มมีความสุขกันมาก
จัดงานในงานพระยาพิชัยดาบหักและงานกาชาดจังหวัดอุตรดิตถ์ด้วย
ก็เลยจัดหลายงานรวมไว้ในที่เดียวกันเลยนะครับ
ส่วนที่จังหวัดตากอันนี้มีความประทับใจ
เห็นลูกโป่งหลากสีที่อยู่บนรถทหารคันนี้ไหมครับเนี่ย
คือเขาดัดแปลงจากรถทหารวิ่งบุกป่าฝ่าดงลุยน้ำ
เพื่อจะเอาของขวัญของที่ลึกวันเด็กเนี่ยฮะ
มอบให้กับเด็กที่เขาอยู่ห่างไกลอยู่ในป่าในเขา
โดยในพื้นที่หมู่บ้านที่อยู่ในภูเขาเลยนะฮะแม่จวางครับ
อำเภอท่าสองยางจังหวัดตาก มีน้องคนหนึ่งพี่มิ้วคุณผู้ชม

พิการแขนขาอ่อนแรงคือตั้งแต่เกิดนะฮะ
นั่งได้ก็ไม่นานนัก
ไม่เคยได้ของขวัญวันเด็กเลยเกิดมาเก้าปี
โควิดติดไปอีก สอง ปีก่อนหน้านี้
ครั้งนี้คือครั้งแรกครับที่น้องได้ของเล่นถึงมือได้ลูกโป่ง
สัมผัสกับคำว่าวันเด็กแห่งชาติ

บรรดาพี่ทหารก็มีความสุขเช่นเดียวกัน
นำลูกบอลกว่าหนึ่งแสนลูกครับ
ส่งต่อความสุขให้เด็กไทยในงานวันเด็กแห่งชาติ

ลูกบอลในโครงการล้านลูกล้านพลังสร้างฝันเด็กไทย

จะได้มีลูกบอลดีมีมาตรฐานเอาไว้ซ้อม

มอบลูกฟุตบอลให้กับหน่วยงานของรัฐอีก สิบสอง แห่ง
หนึ่งในนั้นก็คือที่ธรรมเนียบรัฐบาลด้วย
เด็กก็แฮปปี้มีความสุขไปทั่วกันเลยครับ
ค่ะ เห็นเด็กๆมีความสุขเราก็ชื่นใจนะคะ